คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ตำรวจไล่จับพ่อค้ายาเสพติดสองคน
แล้วก็ทั้งสองคนหนีดูวิธีการหลบหนีของเขาหน่อย
คือคนนึงเนี่ยกระโดดเกาะท้ายกระบะที่จอดติดไฟแดง
อีกคนขี่รถจักรยานยนต์ไปชนเก๋งแล้วก็พยายามจะหนีแต่ไปไม่รอด
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะแยกไฟแดงที่อำเภอเมืองภูเก็ต
ตำรวจสพฉลองอะค่ะไล่จับ
คือไล่จับตั้งแต่ในซอย เนี่ยตั้งแต่ออกมาจากซอย ครับ
พ่อค้ายาบ้าสองคนนะคะวิ่งหนีข้ามถนนก่อนตำรวจวิ่งตาม
คนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปแยกไฟแดงที่รถติด
ตำรวจก็ขี่รถตามมา
พอพ่อค้ายาบ้าคนนี้ชนกับรถเก่งที่เลี้ยวซ้ายจนล้มไปกลิ้งบนถนน
พยายามจะยกรถขึ้นเพื่อหนีด้วยนะแต่ไม่ทันได้หนีนะคะ
เพื่อนที่กำลังวิ่งหนีดันวิ่งข้ามถนนมาหาตำรวจก็วิ่งตามมาติด
พ่อค้ายาบ้ากระโดดขึ้นท้ายกระบะที่จอดติดไฟแดง
นี่ไง โอ้โหแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วหนีไปได้เพราะรถเขาก็ขับไปเห็นไหมคะ
โอ้คนหนึ่งเกาะท้ายคนหนึ่งวิ่งมาตรงนี้อีก
ทีนี้ตำรวจสภ.ฉลองได้รับแจ้งว่า
คือมีผู้ชายสองคนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนนวิเศษ
ก็เลยแจ้งตำรวจสายตรวจให้เข้าไปตรวจสอบ
ก็เลยเจอแล้วเขาก็หนีกันแบบนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายถามว่าจับได้ไหม จับได้ จับได้ทั้งคู่นะคะ
อยู่ระหว่างนำตัวมาสอบปากคำค่ะ